ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะการที่หลายคนนั้นต้องออกเดินทางท่องเที่ยว
แล้วก็ต้องรับประทานอาหารนอกบ้านด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนประชาชน
ให้ระวังโรคอาหารเป็นพิษนะคะเพราะว่าข้อมูลที่พบนั้นบอกว่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ที่จะพบว่ามีผู้ป่วยจากโรคอาหารเป็นพิษในช่วงนี้ค่ะ
นายแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยพยากรณ์โรคและภัยสุขภาพประจำสัปดาห์นี้นะคะ
โดยบอกว่าผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษเพิ่มขึ้นในช่วงปลายปีถึงต้นปีใหม่
เนื่องจากเป็นช่วงที่มีงานเทศกาลและกิจกรรมค่ะก็มักจะมีการประกอบอาหารให้กับคนจำนวนมาก
จากรายงานการศึกษาพบว่าอุณหภูมิอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส เป็นผลให้มีผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษเพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้า ในเดือนถัดไปนะคะ
เนื่องจากอาหารจะเน่าเสียได้ในอุณหภูมิที่สูงขึ้น
ส่วนน้ำก็พบการแพร่กระจายของเชื้อโรคเป็นการปนเปื้อนในน้ำได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ
สอดคล้องกับการเฝ้าระวังของกรมควบคุมโรค ซึ่งก็พบนะคะว่าโรคอาหารเป็นพิษตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีนี้นะคะ มีผู้ป่วยแล้วกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คน
แต่ว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ กลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยมากที่สุดนะคะก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี รองลงมา สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี และ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
จากข้อมูล ห้า ปีย้อนหลังพบว่าผู้ป่วยอาหารเป็นพิษได้ตลอดทั้งปีค่ะ การระบาดที่พบผู้ป่วยเป็นกลุ่มก้อน พบในโรงเรียนมากที่สุดนะคะ
รองลงมาคือกลุ่มที่เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานและการประชุมสัมมนา จึงขอแนะนำประชาชนให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาดค่ะ โดยควรเลือกอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ
เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายนั้นขาดน้ำ
หากอาการไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ